อย่างเช่นการมาครั้งนี้โอ้ยตกใจจีวอนบินเลยล่ะครับ

หลวงพ่อถ้าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอสักหนึ่งคาถาได้ไหม

หลวงพ่อบอกจะบ้าแล้ว

อัตมาไปก่อนนี่แหละ
แล้วงูเขียวตัวมันก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ
อย่างนี้โอ้ยอัตมาโต๊ะใจหมดเลย

หน้าตีมือคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย

ไม่บอกพระท่านเอาแต่ถ่ายเอาแต่ถ่ายอย่างเดียวเลย
ให้ท่านเห็นแบบนี้ท่านตกอกตกใจ
ใช่ไงโอ้อย่าไปหาทำอะไรอย่างนี้นะ

ใช่ผมค่อนข้างจะซี้กับงู